พาคุณผู้ชมไปดูโมเดลการแก้ปัญหารถตู้ของ
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตกันหน่อยนะคะ
บทเรียนจากคดีแพรวายังคงจำกันได้
ครั้งนั้นนางสาวแพรวาขับรถยนต์ฮอนด้าซีวิก
ชนรถตู้โดยสารแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเก้าคน
ทำให้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นำบทเรียนครั้งนั้นแหละค่ะมาปรับปรุง
เพื่อที่จะทำให้การโดยสารทางรถตู้นั้นปลอดภัยมากยิ่งขึ้น

มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต ไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
เป็นอีกหนึ่งการแก้ไขปัญหาการขับขี่ด้วยความเร็วสูง
โดยกำหนดความเร็วไว้ไม่เกิน หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
หากพนักงานขับรถขับเกินความเร็วกว่าที่กำหนด
จะมีสัญญาณเตือนภายในรถ พร้อมส่งข้อมูลไปยังส่วนกลาง

ในภาพรวมของของรถที่วิ่งอยู่
ทุกคันเนี่ยจะแสดงในตารางด้านล่างนี้ครับว่า
ตำแหน่งอยู่ที่ไหนกำลังวิ่งอยู่ตรงไหน
แล้วก็ ใช้ความเร็วเท่าไหร่นะครับ
ถ้าหากว่ามีการใช้ความเร็วเกินจาก หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง
จะแสดงผลเป็นสีแดงนะครับเพื่อกระพริบขึ้นมา
เพื่อให้พนักงานที่อยู่ในออฟฟิศนี้
ได้ทำการแจ้งเตือนไปที่พนักงานขับรถนะครับ
จอมอนิเตอร์ภายในศูนย์ควบคุมส่วนกลาง
จะระบุรายละเอียดของพนักงานขับรถ
รวมถึงเส้นทางความเร็วของรถ
ที่ให้บริการอยู่บนท้องถนน
ระบบนี้สามารถรวบรวมรายละเอียดแต่ละวันได้มากกว่าหนึ่งอาทิตย์
หากพนักงานขับรถขับขี่ด้วยความเร็วเป็นประจำ
เจ้าหน้าที่ที่ดูแลระบบสามารถค้นหาและนำหลักฐานมาตักเตือน
พร้อมส่งให้กับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
พิจารณาในการเดินรถครั้งต่อไป

แต่ไม่เสมอไปถ้าเป็น เหตุรุนแรงหวาดเสียว รุนแรงเกิน

บางครั้งถูกตรวจจับความเร็วต้องเสียค่าปรับ
ทำให้มีระเบียบในการขับรถมากยิ่งขึ้น

คนขับพอสัญญาณดังตี๊ดขึ้นมาเนี่ย
ทางมหาลัยที่เขาควบคุมอยู่เขาจะมีจอบอกนะฮะ
ในห้องก็จะมีจอจอบอกนะครับ
พอมีจอบอกปุ๊บถ้า ป้ายทะเบียนรถคันนี้ใช้ความเร็วเกินนะครับ

เขาก็จะโทรไปแจ้งระงับ

ถ้าคุณยังถือผิดต่อไปเขาก็ยึดไปประกอบการ
ไม่อนุญาตให้ขับรถในมหาลัยเลยครับ

ถังดับเพลิงสองใบและค้อนทุบกระจก

เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้โดยสารที่ต้องการร้องเรียน

เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร
และป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน